ต้องเวียนหัวกันต่อไปล่ะครับเรื่องพี่น้องสองปอเนี่ย
ผมก็จะเล่าว่า มันเสมือนว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ถือกระเป๋าไปที่ชุมทางสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง
ซึ่งมีรถไฟหลายขบวนมาบรรจบกันที่นั่น
ผู้ชายคนนั้น ลังเล ว่าจะขึ้นขบวนรถไหนดี คันไหนดี
จะขึ้นขบวนรถคันเก่าที่เคยนั่งมา หรือจะไปขึ้นขบวนรถใหม่
ที่เขากำลังทำใหม่กันอยู่แล้วมีคนไปจองที่ไว้ให้แล้ว
จะเอายังไงแน่ ฉะนั้นพอตัดสินใจไม่ได้
มันก็กลายว่าเป็นเรื่องอีหลักอีเหลือ
คนที่อยู่ในรถขบวนเก่า เขาก็มั่นใจว่าเชื่อว่า

กับเราแล้วไปแล้วไปขึ้นกระบวนใหม่แล้ว
มีคนไปจองที่นั่งไว้ให้แล้ว
คำตอบถามกันกี่หนก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง อ้อมไปอ้อมมา ให้ตีความกันเอง
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมา
ตีความกันได้ชัดว่า ผู้ชายคนนั้น
จะไปอยู่กับขบวนใหม่แล้ว
คนในขบวนเก่า เขาฟังไปฟังมาโดยพฤติกรรม
เขาดูภาษากายเขาดูภาษาใจเขาดูภาษามือ
เขารู้ว่าในที่สุด จะไม่อยู่กับ ขบวนเก่าแล้ว
พอไม่อยู่กับขบวนเก่าแล้ว มันจึงเกิดภาพที่เราเห็นกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือ
เขาไปเชิญคุณมิ่งขวัญ มาเป็นทีม เศรษฐกิจ
แล้วคุณมิ่งขวัญก็โพร่งมากลางงานเลยว่า
จะมาเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง
อันนี้หมายถึงพักพลังประชารัฐก็ชัดเจน
ผลเอกประยุทธ์ก็แสดงท่าทีให้เขาคิดอย่างนั้น

คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็ดูออก
แล้วจู่มันเป็นยังไงล่ะครับ
จู่วันนี้ พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดให้เป็นข่าว
ก็เราทำให้เรางงกันไปอีกว่าเอ้า
พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกเหรอ
ว่าจะไปอยู่พักใหม่หรืออยู่กับพักพลังประชารัฐ
จะขึ้นรถไฟกระบวนไหน
ยันไม่มีพักไหนจีบเป็นแคนดิเดตนายก
อุบไตย้ายร่วมสังกัดรวมไทยสร้างชาติ

งงว่าตกลงท่านจะเอายังไงแน่
จริงอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เนี่ย
การกำหนดเส้นทางทางการเมือง
การกำหนดทางเดินทางการเมือง
บางทีมันพูดอะไรมากไม่ได้
พูดให้มันชัดไม่ได้อันนี้เข้าใจครับ
การเมืองแบบนี้เข้าใจ
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า
อย่าไปทำให้ประชาชนสับสน

แล้วต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า
เวลาจะตอบอะไรจะพูดอะไร
อย่านึกว่าประชาชนคนฟังเขาโง่
อย่านึกว่าพูดอะไรเขาก็เชื่อตามนั้น
อย่านึกว่าตอบอะไรเขาก็เชื่อตามนั้น
ลองฟังคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์
ที่นักข่าวดักหน้าดักหลังถามเมื่อวาน
มันจะมีคำตอบ หลายประโยค
ที่ชัดครับเช่นนักข่าวถามว่า
ที่บิ๊กป้อมบอกว่าบิ๊กตู่ไม่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
เป็นยังไง พลเอกประยุทธ์หยุด
หันมามองแล้วก็ย้อนถามว่าเอ้าไม่ได้อยู่แล้วเหรอ
นี่ แล้วก็บอกว่าที่ผมเป็นรัฐบาลมาเนี่ยนะเป็นนายกมาเนี่ย
พรรคพลังประชารัฐเป็นคนสนับสนุนผมเข้าใจไหม
อ้าวนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วจะให้พรรคพลังประชารัฐ
สนับสนุนเป็นแคนดิเดตนายกต่อหรือไม่
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ายังเห็นไม่เห็นมีใครเสนอขอผม
นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแสดงว่าถ้าเขาขอมา จะรับใช่หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์หันมามองหน้า บอกว่ายังไม่มีคำตอบ
ยังไม่มีคำตอบถามว่าทำไมยังไม่มีคำตอบ
ก็เพราะขณะนี้พรรคต่างๆก็เริ่มมีความชัดเจนออกมาหมดแล้วนะท่าน
คนเขาอยากรอฟังคำตอบจากท่านอยู่
พลเอกประยุทธ์ถามว่าทำไมต้องรอผม
อ้าวเขาก็ถามว่ายังรอก็เพราะว่ายังมีความหวังอยู่ในส่วนของคนที่อยากให้ท่านเป็นนายก
พลเอกประยุทธ์ก็ย้อนถามว่าใครอยากให้ไปต่อล่ะ
ผู้สื่อข่าวระบุว่าประชาชนบางส่วน
พลเอกประยุทธ์ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นประชาชนบางส่วนเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมก็ฟังฟังเสียงประชาชนด้วย
คำว่าขอฟังเสียงประชาชน จะฟังยังไงล่ะครับ
เพราะว่าไปถามใครถามใครความคิดเห็นก็ต่างกัน
ความเห็นทางการเมืองมันต่างกันเยอะคนที่อยากให้ท่านอยู่ต่อก็มี
คนที่ไม่อยากให้ท่านไปต่อก็มี
ฉะนั้นความเห็นทางการเมืองเนี่ย ฟังกันดีที่สุดคือฟังในวันเลือกตั้ง
ดูจากบัตรคะแนนที่คนหย่อนลงไป
ในคูหาเลือกตั้ง ถ้าพรรคที่เขาเสนอ
ชื่อท่านเป็นนายก ได้รับเสียงมาท่วมท้นล้นหลาม
ก็แปลว่าเขาอยากให้ท่านเป็นนายกต่อ
แต่ว่าถ้าพักที่เขาเสนอชื่อท่านเป็นนายก
ได้สอสอมากระหล่อมกระแหลม
ก็แปลว่าคนไม่อยากให้ท่านเป็นนายกต่อ
นี่คือการฟังเสียงของประชาชนที่ดีที่สุด ในระบอบประชาธิปไตย
เสียงประชาชนสำคัญที่สุด
ฉะนั้น เรื่องที่ท่านบอกว่า
จะฟังเสียงประชาชนก่อนเนี่ยไม่รู้จะฟังยังไง
นอกจากว่าถึงเวลาที่จะได้ให้ประชาชนแท้มาลง
งคะแนน
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ผมอ่าน
โพสต์ของอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

นะครับ
วันนี้อาจารย์สมชัยก็ฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์
มีข้อเสนอไปถึงพลเอกประยุทธ์๖ข้อ
มีข้อเสนอไปถึงพลเอกประยุทธ์
หกข้อ
ในช่วงที่ยังลังเลและไม่ได้ตัดสินใจให้เด็ดขาด

ยอมจ่ายเงินสอง
พัน บาทแล้วสมัครเป็นสมาชิกพรรคใดสักพรรคหนึ่ง
ก่อนจะให้เขาเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายก

อง ท่านต้องกล้ารับ

เพื่อจะพูดนโยบาย

ชาชนให้รู้เรื่อง พร้อม

หารบ้านเมืองเพื่อให้ประชาชนตัดส
ใจ สาม

ต้องกล้าที่จะตอบคำถามสดในเวทีดีเบตผ่านสื่อ
โดยไม่ต้องให้มีข้าราชการทั้งกระทรวงมาช่วยจดโน้ต แล้วส่งกระเด็นคำตอบให้
แล้วก็ต้องไม่เดินหนี ในคำถามที่ตอบไม่ได้ด้วย
ให้ท่านมีมารยาทในการฟังคำถามแบบให้เกียรติคนถาม
แล้วก็ตอบคำถามด้วยความเต็มใจด้วยความสุภาพไม่หงุดหงิดไม่ด่าทอ แบบที่ไม่ให้เกียรติคนอื่น
นี่เป็นข้อเสนอที่ มีเหตุผล และน่าฟัง
คราวที่แล้วเลือกตั้งกันท่านไม่ยอมขึ้นเวทีดีเบต
ผมว่าคราวนี้ ต้องขึ้นแล้วครับ
ต้องไปขึ้นนาทีเวทีดีเบต
โทรทัศน์ช่องไหนเขาจัดกันไป

แต่ว่าต้องไปโชว์แสดงวิสัยทัศน์ เสมอเหมือนกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่น
หรือคนที่จะเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองอื่นต้องเอาอย่างนั้น

หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทเคยบอกว่าภาษิตจีนเขามีอยู่บทหนึ่ง
อยู่กลางฝนก็ต้องเปียก
คิดจะเล่นการเมืองก็ต้องเจอโน่นเจอนี่
ถ้าอยู่กลางฝน ไม่อยากอยู่กลางฝน คือไม่อยากเล่นการเมือง ก็อยู่เส้นในร่ม ไม่เปียก
แต่ถ้าอยากจะเปียกอยากเป็นนายกต่อต้องออกไปอยู่กลางฝน
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สุภาพด้วยนะฮะการเมืองเข้มข้นเราก็ต้องติดตามกันนะครับ